ทีนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่งคลิปในโลกออนไลน์เหมือนกันค่ะ
เขาก็แชร์ภาพความเสียหายหลังจากที่มีวัยรุ่นเนี่ย
ขับรถแล้วไปชนรถเข็นลุงที่ขายกระปุกออมสิน
คือกระปุกอะไรแตกกระจายเกลื่อนถนนเลย

จ่ายเงินค่าเสียหายแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ

เพราะว่าหลังจากที่จ่ายเงินปุ๊บก็ไปเลย

แต่ก็เห็นเศษเนี่ยเกลือนกระจายเลย
เขาเป็นคนโพสต์คลิปวิดีโอนี้นะคะ
เขาก็เล่าว่าเป็นเหตุการณ์ที่ลุงคนหนึ่ง
กำลังมาเก็บเศษกระปุกออมสิน
ที่ตกแตกกระจัดกระจายกันเกลื่อนถนน
เพราะว่าถูกรถกระบะที่มีวัยรุ่นขับ

แค่ทุนค่ากระปุกที่แตกเสียหาย

แต่ฝ่ายคนชนก็รีบจ่ายรีบไปเลย

ไม่ได้แสดงความช่วยเหลือนะคะ
คุณลุงยังบอกอีกว่าตอนแรกก็จะไม่รับหรอก

แต่ฝ่ายคู่กรณีมาหลายคน

คุณลุงตัวคนเดียวและก็ไม่ใช่คนในพื้นที่

เดี๋ยวจะมีเรื่องมีราวก็เลยยอมรับเงินมา
แต่ข้าวของเสียหายมากกว่าในคลิป
เพราะเขาบอกว่ามันกระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทาง

เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงจะทำมาหากินต่อยังไง
โอ้ยฟังแล้วน้ำตาจะไหล

เดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุก็ไม่ได้ใยดี
มาถ่ายรูปแล้วก็จากไป

เพราะเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำกับคนอื่นค่ะ
ซึ่งหลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป
ก็แน่นอนว่ามีคนมาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากนะคะ
รถก็พังกระปุกก็แตก
เงินก็ได้ไม่คุ้มทุนได้แค่พันเดียว

รถแล้วก็ขายกระปุกเป็นกระปุกเซรามิกอย่างนี้
จะขายได้หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ
เสียหายหมดเลยก็คือทุนหายกำไรหด
ลุงบอกว่าพรุ่งนี้จะทำมาหากินยังไงนี่ก็โอ้โห

ใครทำรับผิดชอบด้วยครับใครเห็นเหตุการณ์นี้